คุณผู้ชมครับไปที่สมุทรประการกันหน่อย

กำลังจะขี่รถไปกลับบ้าน

งูเห่ามันโผล่ขึ้นมาที่แฮนด์
โอ้โหตกใจแทบเป็นลมรีบจอดรถ

คนมาถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร
เธอก็บอกว่างูงูโผล่ขึ้นมาที่แฮนด์ของหนูค่ะ

เออนะฮะสักพักหนึ่งก็จะมีกู้ภัยเจ้าหน้าที่มามาตรวจรถจักรยานยนต์คันนี้แหละ
นะทะเบียนกไก่พพรอเรือเก้าสองแปดทะเบียนสิงห์บุรี
อยู่ที่บริเวณหน้าปากซอยสุขสวัสดิ์หกสิบหกทับหนึ่งที่พระประแดง
นะฮะเขาก็หากันไปตอนไปอยู่ตอนเขามาถึงมันก็ไม่เจอ
หากันอยู่ครึ่งชั่วโมงมันหายไปไหนสุดท้ายตัดสินใจคุณผู้ชม
ใช้น้ำยาฉีดปลวกเนี่ยฉีดพ่นตามรูของน็อตต่างๆคราวนี้ห้านาทีฮะ
งูเลื้อยออกมาครับเป็นงูเห่าตาลานอาความยาวสักยี่สิบเซนได้นี่นี่ออกมาแล้ว
นี่ฮะตัวนี้แหละครับตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันก็เลยซุกซ่อนอยู่ในรถได้นะครับ
ทีนี้ผู้หญิงที่ประสบเหตุเนี่ยคือคุณนันทิดาเนี่ยเขาบอกว่าก็เป็นพนักงานโรงงานครับ
ในซอยวัดใหญ่บางปรากฏอยู่ที่พระสมุทรเจดีนะหลังเลิกงานก็ขี่รถกลับบ้าน
แถวบางยะแพรกปู่เจ้าสมิงพรายพอถึงจุดนี้สังเกต เอ๊ะมันมีเชือกอะไรมันมาพันอยู่ที่แฮนด์
ใกล้กับมือพยายามเพ่งเฮ้ยเชือกหรือเปล่าเพ่งไปเพ่งมาเอางูตกใจครับ
รีบจอดรถเลยแล้วก็ไปยืนอยู่ที่เกาะกลางถนนตั้งสติก่อนนะสักพักมีพลเมืองดีขับรถผ่านมา
เป็นอะไรรถล้มหรือเปล่าหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเธอก็บอกว่ามีงูในรถนะก็เลยช่วยนำรถเนี่ยจอดข้างทาง
แล้วก็ประสานกู้ภัยมาจับกลุ่มเอาไปได้นะสุดท้ายเธอก็ปลอดภัยเจ้างูก็ปลอดภัย
ตัวน้อยเนี่ยไม่รู้ว่าไปอยู่ในรถของเธอได้อย่างไรนะครับ